ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นคลิปแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
คนก็สงสัยมากเลยเป็นพระทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ

ไปดูคลิปกันก่อนนะคะแต่พระท่านชี้แจงแล้วว่าทำไมต้องทำแบบนี้ค่ะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคนเห็นคลิปนี้ก็วิจารณ์เยอะว่าเอ๊ะทำไมพระท่านถึงต้องทำแบบ นี้ด้วยเนี่ยจะได้ แบบปาดคอมันจะต
ไปพบกับพระอธิการกิติศักดิ์กิติศักโกท่านเจ้าอาวาสวัด
และพระจริญญาอายุสามสิบเก้าปีพระลูกวัดและเป็นคนที่ถ่ายคลิปด้วยนะคะ
พระท่านบอกว่าขอชี้แจงแบบนี้เป็ดในคลิปถูกหมากัด
และสภาพมันร่อแร่มากเหตุการณ์ตั้งแต่ยี่สิบห้าสิงหาคม
พระที่อยู่ในคลิปคือพระศักดิ์สิทธิ์อายุหกสิบสองเป็นพระลูกวัด
จากวัดเหล่าพระเจ้าตาเขียวไม่ใช่พระที่วัดนี้
ท่านมาเที่ยวเห็นเป็ดทรมานมากตายแหล่ไม่ตายแหล่ไม่อยาก

ทรมานไปมากกว่านี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปค่ะ ครับ เป็ดเนี่ยอาตมาเลี้ยงไว้ที่หลังวัดเนาะ
ตอนเช้านั้นจะเอาอาหารไปให้เป็ด แล้วก็พอดีเดินไป ไปเห็นเป็ดมันตายหมดแล้ว
ก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้ก็ปิดนะส่งให้หลวง
ที่อีกวัดหนึ่งที่เลี้ยงเป็ดเหมือนกันเนี่ยดูว่าเป็ดผมเนี่ยตายหมดแล้วหมามัน

ตัวหนึ่งที่มันยังไม่ตายอืมอ่า

ทำไง ก็พอดีมีโยมมาก็ให้
โยมเขาไป โยมเขาแขวนตรงนั้น

ที่เขาเพิ่งศึกไปนะเขามา

เขาก็เลยอย่างที่อย่างที่ภาพที่ลงไปแหละ ก็เลยทุบหัวให้มันตายจะได้ไม่ต้องทรมาน

บอกทำไมไม่ปาดคอมันให้ตาย

ไม่มีวิธีอื่นกว่าที่ดีกว่านี้เหรอ
หรือไปตามสัตวแพทย์มาก่อนดีไหม

มีเป็ดสามตัวก็ตายไปโดนกัด

จริงแล้วโดนกัดไปหลายตัวแต่ตัวที่อยู่ในคลิปคือ
มันเป็นตัวสุดท้ายที่อาการสาหัส ล่อแร่ล่อแร่ตายแหล่ไม่ตายแหล่นี่นะคะ มาโคเป็ดผมตายหมดบัดเดี๋ยวนี้ เออเข้า
เนี่ย เท่าหลอดเท่าหรอเกือบตายก่ะ เออแหม่โคเป้ผมตายหมด
แต่สุดท้ายพระที่ตีหัวเป็ดเนี่ยค่ะครับศึกแล้วนะคะ ศึกแล้วค่ะ ศึกนะฮะ
เพราะว่าพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีเสียงวิจารณ์เยอะสุดท้าย
ก็เลยศึกเลยพระศักดิ์สิทธิ์เป็นอดีตพระศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว
คือสุดท้ายถ้าถ้าทำมันไม่ไหวจริงตามหมออะไรก็คงช่วยไม่ได้เนี่ย
ก็ตามญาติโยมมาช่วยดีกว่าเป็นพระไปลงมืออย่างนี้เองไม่ไหว